ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

ก็ไปวางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพบรรจุ
ติดตามการรายงานสดได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานสดมาจากพื้นที่วัดบ้านไร่นครราชศรีมาเชิญครับ
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับยังคงหลั่งไหลกันมาที่วัดบ้านไร่
เพื่อที่จะมาวางดอกไม้จันทร์หน้าสรีระสังขาร
จำลองหลวงพ่อคูณที่ทำจากหุ่นขี้พึ่งนะครับ
โดยวันนี้พบว่ามีประชาชนนั้นเดินทางมากันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
แล้วก็คาดว่าตลอดทั้งวันนั้นจะมีประชาชนเดินทางมาจำนวนหลายหมื่นคนครับ
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ
โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ไม่สามารถเดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่นได้
โดยผู้คนที่มาส่วนใหญ่ต่างสวมชุดขาวดำตลอดทั้งวันมีการเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ได้วางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพทอง
ที่ภายในบรรจุสรีระสังขารจำลองของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเทพเจ้าแห่งด่านขุนทศ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ที่ทำจากขี้ผึ้งที่สร้างเท่ากับสังขารจริงนะครับ
โดยภายในหุ่นได้บรรจุเล็บเส้นผมฟัน และก็เครื่องอัฐบริขารที่ท่านเคยใช้อยู่ภายในโลงทองครับ
โดยทางวัดจะจัดให้พุทธศาสนิกชนยืนต่อแถวบริเวณด้านหลังพระอุโบสถด้านทิศใต้
เพื่อขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บนเมนลอยเก้ายอดที่ประดิษฐานสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณทางเดียวนะครับ
จากนั้นให้ลงอีกฝั่งคือด้านทิศตะวันออกของเมนลอย โดยไม่ต้องถอดรองเท้าเพื่อจัดระเบียบให้ผู้คนไม่ให้เบียดเสียดยัดเยียดกันจนเกินไปนะครับ
เพราะยิ่งใกล้วันพระราชทานเพลิงศพนั้นก็ยิ่งมีลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมาก
อุดรติ้วกระโทกนะครับชาวจังหวัดนครราชศรีมาที่มาวางดอกไม้จันทร์ในวันนี้บอกว่า
รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเพราะส่วนตัวไม่เคยมาที่วัดแห่งนี้
และไม่เคยได้เห็นหลวงพ่อคูณตอนท่านยังมีชีวิตอยู่เลยสักครั้งนะครับ
แต่ด้วยความที่เป็นคนโคราชก็เคารพนับถือโดยเฉพาะคำสั่งสอนที่ท่านได้ทิ้งไว้
แต่ความตั้งใจครั้งแรกก็ว่าจะไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าตื่นสาย
แล้วก็ดูจากข่าวก็พบว่ามีผู้คนจำนวนมากจึงเลือกมาที่วัดบ้านไร่แทนครับ
ตั้งใจจะไปขอนแก่นมากกว่าพอดีว่าวันนี้ตื่นสายไปนิดนึง
ถ้าไปขอนแก่นก็จะได้คือความหมายว่ามันไกลขนาดไหนก็อยากไป
แล้วมันตื่นสายแล้วกว่าจะไปถึงกว่าจะกลับอีกคือไปกลับอะนะ
ตัดสินใจมาทางนี้ ไงก็หลวงพ่อคูณก็อยู่ในใจ
มีเวลาหรือมีโอกาสมาอะไรก่อน
ผมจะเอาคำสอนของหลวงพ่อคูณมาใช้แน่นอนครับ ขณะที่นายธวัชชัยแสนประสิทธิ์นะครับหรือ
ในครั้งนี้บอกว่ารู้สึกดีใจที่เห็นคนมาจำนวนมากเกินกว่าที่คาดการณ์ไว้
นะครับเพราะคิดว่าคนจะแห่ไปวางดอกไม้จันทร์ที่จังหวัดขอนแก่นมากกว่า
แต่โดยส่วนตัวนั้นก็เชื่อว่าหลวงพระคูณเป็นคนโคราชเป็นคนด่านขุนทศเป็นผู้สร้างวัดบ้านไร่

นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาที่นี่จำนวนมาก
โดยเฉพาะเมื่อวานนะครับที่ตรงกับวันหยุดมีผู้คนมาหลายหมื่นคนครับ
ก็คิดในใจว่าเราจัดงานให้ท่านเนี่ยจำลองท่านเนี่ยจะมีคนมาไหม
ขอนแก่นร่างจริงนั่นแต่ตรงนี้เป็นร่างรอง
แต่กำนันเชื่อว่ามีความมั่นใจอยู่อย่างหนึ่ง
ในร่างท่านเนี่ยกำนันเอาเกษาจริงท่าน

ทุกอย่างของจริงอยู่ตรงนี้
มันก็น่าเหลือเชื่ออยู่ตรงว่า
เรามองว่าจะไม่มีคนคนสุดท้าย

พอใจที่คณะสิทธิ์ที่มาบ้านไล่เนี่ย
มีแต่คนที่รักหลวงพ่อจริง

ฉะนั้นต้นทุนของหลวงพ่อคูณ

ทั้งนิทัศกาลคุณงามความดีของหลวงพระคูณ

แล้วก็การจัดแสดงรูปภาพหลวงพระคูณ
กว่าหนึ่งร้อยรูปจากหนึ่งร้อยศิลปินทั่วประเทศ
บริเวณทางขึ้นวิหารพระเทพวิทยาคม

สร้างความสนใจให้กับผู้คนที่มาร่วมงานจำนวนมาก

ตามเจตนารมณ์ของหลวงพระคูณ
และทางวัดก็จะมีการชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ โดยจะจัดคู่ขนานไปกับจังหวัด
ขอนแก่นเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่ไม่สามารถเดินทางไปที่นั่นได้ครับ และในขณะนี้นะครับก็พบว่ายังมี

หลังไหลเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาวางดอกไม้จันทร์
หน้าสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณนะครับ
แล้วก็ภายในวันนี้
รวมไปถึงจนถึงช่วงค่ำนะครับ
ก็จะมีการแจกเหรียญรุ่นพินัยกรรมนะครับ
ซึ่งทางกำนันป่องเองนั้นก็บอกว่ายังไม่ได้กำหนดเวลา
และก็ยังไม่กำหนดเหรียญว่าจะแจกเท่าไหร่ครับ

รายงานจากวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมาครับ

ส่วนคุณผู้ชมที่ไม่ได้เดินทางไปสามารถที่จะส่งข้อความผ่านไลน์หน้าจอมาได้นะครับ
ร่วมสำนึกต่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแล้วก็ร่วมระลึกถึงหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ
ใช่ค่ะรวมถึงหนังสือที่จัดทำขึ้นในพิธีพระราชทานเพลิงศพ